กลับมาครั้งใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เปรี้ยงอย่างที่คิดนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยสร้างปรากฏการณ์นะคะยอดวิวทะลุร้อยล้านมาเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ

ไม่รู้ว่าจะออกอาการนอยกันทั้งวงหรือเปล่านะคะ
จ้าอาทิตย์ตาสุภโชคค่ะปล่อยซิงเกิลใหม่ชื่อว่าไม่เป็นไร
ออกมาได้ไม่นานก็มีแฟนเพลงให้การตอบรับผลงานใหม่ของพวกเขาเป็นอย่างดีแหละ
แต่ถึงแม้ว่าจะมีเสียงชื่นชมออกมาว่าไม่วายนะบางคน
ยังมีการนำไปเปรียบเทียบกับเพลงเก่าเขาเจ็บที่ต้องรู้
แต่เจ็บที่ตรงรูปประมาณนี้เพลงเขานะ
เพลงฮิตของวงเนี่ยเคยทำยอดวิวทะลุร้อยล้านวิวมาแล้วนะคะ
ที่จะโดนเปรียบเทียบเรื่องยอดวิวกับซิงเกิลที่ผ่านมา
แต่ว่าทุกคนในวงเอาจริงเขาบอกไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ
หวังเพียงแค่ว่าเออได้ทำผลงานเพลงออกมา
แล้วก็มีกลุ่มคนฟังชื่นชอบก็โอเคแล้วแหละ
ไม่อยากเอาเรื่องนี้มากดดันตัวเองหรือว่าเป็นมาตรฐานวัดผลงาน
จากว่าพวกเขาเองเต็มที่กับทุกเพลงที่ทำเพื่อแฟนเพลงอยู่แล้วค่ะ
ก็จริงคาดหวัง เรื่อง อยากเวลาไปแสดงสดไง
ก็อยากให้ก็เหมือนเราเราอย่างที่บอกว่าเราเพลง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
เป็นช่วงของที่เป็นเพลงที่มีจังหวะครับผม
ถ้าจะเทียบวิวเนี่ยมันจะมันคนละมันคนละมันโฟกัสคนละแบบครับผม
ใช่ อันนี้เพลงนี้เราโฟกัสเรื่องของของเรื่องของเรื่องของการ arrange
เรื่องของการเรียบเรียงดนตรีมากกว่าที่แบบทำให้มันเป็นโชว์ครับ
เราอยากได้ลองทำอะไรที่มันใหม่สำหรับเราด้วยครับ
หลายอย่างเพราะว่าผมว่าการที่เราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย
เราต้องไม่เหยียบซ้ำรอยเก่าครับ
เราก็ต้องคิดผลงานที่มันใหม่มากใหม่ขึ้นมาเรื่อย
แต่แต่ก็ต้องศึกษาคนดูด้วยให้เขาเสพง่ายครับ
ห้ามไม่ได้หรอกครับที่เขาจะมีคนที่หวังในเรื่องของวิว
หรือหวังเรื่องของ feedback ตัวเราเองเนี่ยก็คุยกันอยู่แล้ว
เพลงนี้เราไม่ได้หวังผลว่ามันจะต้องร้อยล้านวิว
หรือว่าทำงานในเรื่องของความไพเราะอะไรตรงนั้น
ส่วนคนฟังเนี่ยก็อยู่ที่ของแฟนๆทุกคนของผู้ฟังทุกคนที่เขาจะตัดสิน

แต่เอาจริงคุณผู้ชมเรื่องยอดวิวเนี่ยมันก็ไม่เสมอไป
บางคนบอกว่าเพลงแรกออกมาเปรี้ยงเพลงที่สองแป๊ก
บางคนเพลงแรกแป๊กเพลงที่สองเปรี้ยงก็มี

เป็นวัฒนาจักรในวงการเพลงอยู่แล้วนะคะ

ว่ายังมีฐานแฟนเพลงชอบอยู่ก็โอเคแล้วแหละ